คุณผู้ชมฮะมีเรื่องราวที่คนที่ไปฉีดวัคซีนป้องกันโควิดสิบเก้านะครับ
แล้วก็ญาติที่ไปฉีดด้วยกันเสียชีวิตเขาก็เลยอยากให้มีการตรวจสอบว่าเสียชีวิตจากวัคซีนหรือไม่นะ
ใช่ค่ะมีสองเคสเลยนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเล่าเคสแรกก่อนค่ะ
ผู้ชายนี่เขาไปฉีดแอสตราเมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหา แล้วมาเสียชีวิตเนี่ยวันที่ สาม กันยา ครับ
ครอบครัวเขาบอกว่าเนี่ยคือผู้ตายไม่ได้ป่วยไม่ได้มีโรคประจำตัวนะ
ที่ตายเนี่ยเพราะอะไรเพราะวัคซีนหรือเปล่า
ไปฉีดเข็มแรกมานะฮะและอายุของผู้ตายแค่ยี่สิบห้าเอง
แต่ว่าการเสียชีวิตมันเสียชีวิตหลังจากฉีดวัคซีนมาสามสัปดาห์
ใช่ค่ะนี่ตอนที่ผู้สื่อข่าวของเราไปถึงที่วัดเทพประสาทที่สัตหีบชลบุรีนะคะ
เพราะว่าได้รับแจ้งจากคุณแม่ชดาพชดากรโถยอดวัยหกสิบสองปี
บอกว่าลูกชายของคุณแม่คือนายชนะศักดิ์เฉลยปราศอายุ ยี่สิบห้า ปี
ไปฉีดแอสตราเซเนก้าเข็มแรกแล้วก็เสียชีวิต
คุณแม่เล่าให้ฟังนะว่าลูกไปฉีดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม
พอฉีดเสร็จแล้วลูกแม่ก็นั่งรอดูอาการ
ไม่มีอาการข้างเคียงอะไรนะคะสามสิบนาทีที่ดูอาการ
หลังจากนั้นก็เดินทางกลับบ้านแล้วคุณแม่ก็เล่าไทม์ไลน์ต่อเลยนะ
จาก สิบเอ็ด สิงหาที่ไปฉีด พอมา ยี่สิบแปด สิงหาปั๊บเนี่ย
ลูกชายมีอาการแน่นหน้าอกค่ะเหนื่อยหอบหายใจไม่สะดวก
แล้วแขนขาเนี่ยคุณผู้ชมมันไม่มีเรี่ยวไม่มีแรง
มาวันที่หนึ่งกันยาอาการของลูกชายคือหน้ามืดแน่นหน้าอก
ทีนี้แม่เป็นห่วงแล้วพาไปตรวจที่โรงพยาบาล
คุณหมอก็ให้ยามาแก้ปวดเพื่อบรรเทาอาการปวด
แล้วก็บอกให้กลับมาดูอาการที่บ้าน
พอวันที่สองกันยาอาการมันหนักขึ้นค่ะ
แม่ก็เลยนำตัวลูกชายส่งโรงพยาบาล
วันที่สองกันยานะคุณผู้ชมหมอปั๊มหัวใจเก้าครั้ง
แล้วก็ให้ยาที่เป็นยาละลายริ่มเลือดเนี่ย
จนมาวันถัดมาก็คือสามกันยาลูกชายเสียชีวิตนะคะ
แพทย์ระบุในใบรับรองการเสียชีวิตเนี่ยนะระบุเอาไว้ว่า

แล้วก่อนหน้านี้ลูกไม่เคยมีอาการป่วยอะไรเลย
แม่บอกว่าแปลกใจมากเพราะว่าลูกไม่มีโรคประจำตัว
แต่พอไปฉีดวัคซีนกลับมาอาการของลูกชายมันแย่ลงเรื่อย
เคยดูข่าวคนไปฉีดวัคซีนแล้วก็ตายมาหลายเคสแล้ว
คิดเลยว่าเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นกับคนในครอบครัว
นี่ค่ะก็มีการจัดพิธีทางศาสนาสวดอภิษฐรรมศพ

ก็เพื่อนเพื่อน มีเพื่อนมาร้องเพลงให้

แต่ว่าเรื่องนี้เป็นสิ่งที่ครอบครัวต้องการจะตรวจสอบที่สุด
ว่าเป็นอาการไม่พึงประสงค์จากการฉีดวัคซีนหรือไม่

อีกเคสหนึ่งเนี่ยแม่ก็บอกว่ายังไงฉันจะไม่เผาลูกสาวฉัน

นี่เป็นภาพตอนที่ไปฉีดวัคซีนนะคะ
เหตุการณ์นี้ที่นนบุรีค่ะนนทบุรีค่ะ
นางสาวนัทรดาเชยวัดเกาะอายุสี่สิบเอ็ดปี
ก็มาแจ้งความกับตำรวจที่สพบังใหญ่
เพราะว่าอะไรลูกสาวคือนางสาวออนกัญญา
เชยวัดเกาะวัยสิบเก้าปีนี่นะคะ

เคสนี้ไปฉีดมาเมื่อวันที่ สิบแปด สิงหา
แล้วก็มาเสียชีวิตวันที่ห้ากันยา

แล้วก็นี่เป็นคลิปที่ตัวลูกสาวฉีด
กลับบ้านไปนะคุณแม่ไม่เป็นอะไรเลย
แค่ปวดแขนแต่ลูกสาวเป็นไข้หนัก
อีกสองสัปดาห์กว่าก็เสียชีวิตเลยนะ
ใช่ค่ะทีนี้ก็มีการเอาศพไปชนะสูตร
สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ของโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เนี่ยนะคะ
หมอบอกว่าไม่ปรากฏสาเหตุเสียชีวิตที่แน่ชัด

พร้อมทั้งแม่บอกด้วยว่าจะไม่เผาลูกสาว
กว่าจะรู้ว่าลูกตายเพราะอะไรกันแน่
คุณแม่เล่าให้ฟังนะว่าตอนที่แม่ไปฉีดวัคซีน
พอฉีดเสร็จไม่ได้มีผลข้างเคียงอะไร
ตัวคุณแม่ปวดแขนนิดหน่อยแต่ลูกไข้สูง
ไข้สูง สี่สิบ องศา ซึ่งแม่ก็เลยโทรปรึกษาญาติที่ทำงาน
ทางด้านสาธารณสุขเนี่ยนะญาติเขาบอกว่าเป็นผลข้างเคียง
ไม่น่าจะเป็นอะไรคือก็เหมือนกับที่เรารับรู้มาแหละ
ถ้าเกิดเป็นคนหนุ่มสาวจะมีอาการจะมีไข้ขึ้น
เออนะฮะตอนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะครับ
แต่หลังจากนั้นหลังจากลูกสาวมีไข้ขึ้น
ลูกสาวก็ป่วยมาตลอดสองสัปดาห์กว่านะคุณนะ
ใช่ค่ะจนมาวันที่ห้ากันยาที่ผ่านมา
ลูกกำลังยืนตากผ้าอยู่จู่ลูกล้มเลยค่ะ
เป็นลมหมดสติแล้วแฟนของลูกเนี่ยก็เลยโทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่ง
ปรากฏว่าพอเจ้าหน้าที่มาเนี่ยโอ้ลูกเสียชีวิตแล้วนะคะ
ครอบครัวบอกว่าปกติลูกสาวเนี่ยนะร่างกายแข็งแรง

แล้วลูกสาววัยสิบเก้าถือว่าเป็นเสาหลักของครอบครัว

เขาทำงานหาเงินจุนเจือครอบครัว
นอกจากนี้เนี่ยลูกสาวของเขาเนี่ยยังมีลูกอะค่ะ

ใช่ค่ะกลายเป็นว่าพอลูกสาวมาเสียชีวิตไป
หลานก็ต้องกำพาแม่กำพาแม่นะคะส่วนผลการชนะสูตรของแพทย์
ที่บอกว่าเสียชีวิตเฉียบพลันโดยไม่ปรากฏสาเหตุเนี่ย
แม่บอกว่าตรงนี้อยากให้หน่วยงานเข้ามาตรวจสอบหน่อย

ก็มีการสวดพระอภิษฐรรมอยู่ที่วัดลาดประดุกที่ศาลาสี่นะคะ
ก็อันนี้ก็เป็นความคืบหน้าถ้าเกิดว่ามีคืบหน้ายังไง
เดี๋ยวรายงานให้ทราบด้วยเพราะว่าหลายคนก็อยากรู้ว่า
สาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงคืออะไรกันแน่
แม่ก็เลยตัดสินใจนะคุยกับญาติ
คุยกับผู้ใหญ่หลายคนที่โทรศัพท์เข้ามาสอบถามและให้คำปรึกษา
ก็เลยตัดสินใจยังไม่เผาศพลูก
นำเรื่องไปแจ้งความก่อนแล้วก็นำเรื่องไปร้องขอความเป็นธรรม
ที่สาธารณสุขจังหวัดนนทบุรีต่อไป
รวมถึงให้สื่อช่วยตามข่าวด้วยนะครับ